เหมือนเราโตมาเราก็รู้จักอยู่ทีมเดียว

เกิดขึ้นแล้ว

คือเป็นคนที่แบบโอเคเก่งจริงแหละ

แต่ว่าคือเขาก็ปากดีตามตามฝีมือเขาจริงๆนะ
เรื่องความพยายามเราก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนดูบอลแบบแฟร์ๆค่ะ

เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่า
จะกลัวว่าการที่แบบเป็นผู้หญิง

หรือว่ามันจะมีข้อกังขาอะไร
ถ้ามันจะมีมันก็อาจจะอยู่ที่

เรารู้สึกว่าเราเชียร์คนเดียวมันอาจจะ
ไม่สนุกเท่าได้เชียร์กับคนที่
ชอบเรื่องเดียวกันได้คุยเรื่องเดียวกัน

เราอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ดี

ถ้าเกิดเราอยากทำให้ทุกคนยอมรับได้

เริ่มต้นดูฟุตบอลได้เพราะว่าคุณพ่อค่ะ

จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้ดูฟุตบอลมาก่อน
แต่ว่าเด็กๆคือคุณพ่อ
แล้วก็เราก็จะได้เห็นผ่านหูผ่านตา
จากการที่คุณพ่อดูบอลที่บ้านนั่นแหละ

ใช่ค่ะ เอกม

อืมถ้าให้นึกเหรอ
ประมาณมัธยมมต้นได้มั้งคะมต้นใช่
คือมันมีที่ที่บอกมอต้นอะเพราะว่าตอนนั้นอะ

แล้วก็แบบย้อนกลับไปประมาณแบบหลายปีมาก
ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันคงเป็นช่วงเวลาหนึ่งแหละที่

แล้วก็เอ้ยเนี่ยเขาเป็นแบบว่าตัวสำรอง
จบ แต่ว่ามันเป็นมันเป็นความทรงจำที่นานมากๆแล้ว
แล้วก็ถามว่าจำได้ไหมก็ต้องบอกว่าจำไม่ได้หรอกค่ะ
ว่าแบบนัดแรกที่ได้ดูเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าถามว่าเริ่มมาจริงจังหรือว่าเริ่มมาเจาะลึกมาดูอะไรเงี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็คือช่วงที่เริ่มมาทำเพจ
ก็คือเหมือนโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว ยี่สิบ กว่า
แล้วก็พอมาทำเพจก็ได้ดูแบบจริงจังมากขึ้น
ทีมชาติปกติจะเชียร์อังกฤษ
แล้วก็มีนักเตะที่รู้จักแบบเออค่อนข้างเยอะเหมือนกัน

แล้วบวกกับรู้สึกว่า
ประวัติศาสตร์ของเขาความมุ่งมั่นตั้งใจของเขา
มันแบบว่าแรงกล้ามากๆอย่างล่าสุด
ยูโร สองพันยี่สิบ ที่อังกฤษก็เคยเกือบจะได้แชมป์
แล้วเราเราเลยรู้สึกว่าเออมันเป็นทีมที่
เหมือนจะประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที
ล่าสุด สองพันสิบแปด ที่อังกฤษก็แพ้โครเอเชีย

เรารู้สึกว่าเออทำไมเขาไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะ

เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราอยากให้กำลังใจอยากเชียร์ทีมนี้แหละ
แล้วก็เป็นทีมที่เรารู้สึกว่าเราคุ้นเคยมากกว่าด้วย

นักเตะที่ชอบในฟุตบอลถ้าเป็นทีมชาติอังกฤษ
แน่นอนว่าเราก็ต้องเชียร์นักเตะที่เป็นเด็กแมนยูอะเนาะ
คือชอบสไตล์การเล่นรวมๆหลาย ๆ อย่างของเขา
การจบสกอร์ฟรีคิกหรืออะไรต่างๆนานา
อันหนึ่งมี passion ที่แบบเต็มร้อยด้วย
แล้วก็สองเรื่องของการจบสกอร์ของเขาคือเฉียบขาด ก็รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละเรา
เราชอบ แล้วก็เป็น character หนึ่งในนักเตะที่ปัจจุบันนี้เราก็อยากให้มีอยู่ในทีมชุดปัจจุบันเหมือนกัน ค่ะ เหตุการณ์ประทับใจฟุตบอลโลก

ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะ แต่นี่ด้วยความที่แบบอะเติบโตมา
อาจจะตอนที่แบบฟุตบอลโลกมันจัดแล้วยังเด็กอยู่ด้วย
อย่าง สองพันสิบ ที่จะมีอะไรนะ Waka Waka
อะเออแล้วเรารู้สึกว่าคือตอนเด็กๆอะเราไม่รู้จักฟุตบอล

นักเตะเราไม่รู้จักแต่ว่าเราจะรู้จักเพลง
แล้วก็อีกปีหนึ่งสองพันสิบสี่ ป่ะคะ ถ้าจำไม่ผิด
ไอ ลาลาลาอะไรอย่างเงี้ยเอ
เราก็รู้สึกว่าแบบนั่นแหละมันเป็นเป็น iconic
ที่ทำให้เรารู้จักฟุตบอลโลก
แล้วก็ยิ่งช่วงเด็กๆอะจำได้เลยว่าที่โรงเรียนอะ
คือจะชอบมีเป็น feel แบบ ให้ทำแผนผังบอลโลก

ฉันก็แบบว่าฉันเป็นเด็กน้อยสาวสวยเล่นบาร์บี้ไป

ก็คือมันเป็นเหมือนช่วง moment หนึ่งที่
ที่ทำให้เราได้รู้จักทีมชาติต่างๆมากขึ้น

แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังคงติดหูอยู่

แต่ว่าถ้าถามว่าพอพูดถึงบอลโลกแล้วอะ
เราจะนึกถึงอะไร เราก็จะนึกถึงเหตุการณ์ที่มันแบบ
เกิดขึ้นแล้วแล้วก็มีคนพูดบ่อยๆ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัตถ์พระเจ้า
คือแบบพอเราไปย้อนกลับมาดูคลิป

เหตุการณ์น่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือถ้าท่านแน่นอนว่ายุคปัจจุบันเนี้ย

มันเป็นแฮนด์บอลแล้วคุณไม่ได้ประตูหรอก
แล้วยิ่งแบบคุณจะเสียฟงเสียฟาวไปด้วย
แต่ว่าพอย้อนกลับไปดูคลิปแล้วคือก็แบบ เออมันมันก็ค่อนข้างชัดนะ
มันก็มีมีหลายเหตุการณ์ที่แบบเหมือนพอมันเกิดขึ้นในอดีต
แล้วเราก็ย้อนกลับมาดูแล้วก็มีหลายคนพูดถึงเรื่อยๆค่ะ
คือถ้าคุณแค่ล้ำหน้าแบบปลายเส้นผม
หรือว่าแบบมันมีอะไรที่มันต้องต้องเป่าหรือว่าต้องฟาวอย่างเงี้ย
มันก็จะชัดเจนทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องมาพึ่งแล้วว่า
ทำไมกรรมการไม่เป่า ทำไมกรรมการถึงไม่เรียกตรงนี้เป็นจุดทุ่งจุดโทษ
แต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องของนวัตกรรมอะไรที่เป็นเทคโนโลยี
ใช้ครั้งแรกหรือว่าใช้ใหม่ๆ เราก็ต้องมารอดูผลลัพธ์กันว่า
โอเค นวัตกรรมเนี้ยมันแฟร์ดีนะ มันชัดเจนดี มันไม่มีข้อกังขา
ก็คิดว่าต่อไปนวัตกรรมแบบนี้มันอาจจะสามารถเอามาประยุกต์ได้กับหลาย ๆ ลีก
ที่ตอนนี้มันยังมีปัญหากันอยู่ไม่ว่าจะพรีเมียร์ลีกหรือลีกไหนๆก็ตามค่ะ
และเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนดูบอลแบบแฟร์ๆค่ะ
วันยังค่ำแล้วก็มีอะตอนนี้อีกหนึ่งคนในดวงใจคนใหม่
บอกเชียร์ทีมอังกฤษแต่ใส่เสื้ออาร์เจนมางงมาก
เป็นนักเตะเอเชียแล้วก็น่าจะดีนะน่ารักนะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในเอเชียที่แบบยังคงค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีก
แล้วก็อีกคน อีกคน ย้ายไปทีมอื่นบ้างละกัน
เป็นทางไคฮาเวิร์ตเออ นี่ก็หล่อนี่ห

แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็แล้วแต่คนชอบแหละ
ใช่ ใช่ประมาณนี้ค่ะ
ยุคน้ำมูเนาะได้มาแล้วก็โหทำผลงานได้ดีมาก
แต่ว่าตอนนั้นมีอาการบาดเจ็บก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ต่อสัญญาไปอะไรเงี้ย
แต่ว่าปัจจุบันนี้อายุเยอะมากๆแล้ว
แต่ว่าก็ยังยังยังฟิตอยู่เลยอะอย่างล่าสุดอย่างเงี้ย
คือถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีอาการบาดเจ็บ แล้วก็แบบอาจจะไม่ได้ลงลงเล่นเยอะอะไรเงี้ยค่ะ

คือเขาก็สามารถพาทีมแบบคว้าแชมป์มาได้
แล้วก็ฝืนตัวเองเรื่องของอาการบาดเจ็บจนแบบโอเคทีมได้แชมป์
แล้วหลังจากนั้นอะค่อยไปแบบทำการพักฟื้นผ่าตัดอะไรเงี้ย
แต่ว่ารู้สึกว่าเออจนถึงทุกวันนี้ไม่มีอะไรที่จะลบล้างความแบบ
ความเป็นพระเจ้าของเขาได้ เออ พระเจ้าคือพระเจ้า
แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งคือชอบเรื่องของฝีปาก
คือเป็นคนที่แบบโอเคเก่งจริงแหละ แล้วก็ปากดีจริง ๆ ด้วย
แต่ว่าคือเขาก็ปากดีตามตามฝีมือเขาจริงๆนะ
ก็เลยรู้สึกชอบชอบ character คนแบบนี้